แต่ว่าเกิดจากเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งผู้จำไม่เข้าหูนะคะ
ผู้ที่ก่อเหตุเป็นพี่ชายของเพื่อนสนิท
ขออภัยนะครับผู้เสียชีวิต
เป็นพี่ชายของเพื่อนสนิท

คือรู้จักกันมาก่อนเคยไปมาหาสู่เคยดื่มเหล้าด้วยกันมาก่อน
เคยพูดคุยกันมาก่อนแต่วันนั้นเกิดทะเลาะเบาะแว้งกัน
พูดจาไม่เข้าหูก็เลยแทงจนเสียชีวิต
หลังจากก่อเหตุเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะยืนรอมอบตัวอยู่
คนคุ้นเคยนี่แหละนะเป็นเพื่อนร่วมวงกันนี่แหละ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณปากซอยชัยพฤกษ์สิบสองถนนชัยพฤกษ์นะคะ
นายบุญเสริมตำรวจเข้าไปตรวจสอบสภาพศพของนายนิพัทธวุฒิหรือพัฒจารุนาค
อายุสามสิบเก้าปีบาดแผลคือถูกมีดแทงมากกว่าสิบแห่ง
นอนคว่ำหน้าอยู่แถวรถจักรยานยนต์
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเห็นนายพิพัฒวุฒิเนี่ย
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็มาพบกับนายบุญเสริมหรือว่าแบงค์
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องชายตัวเอง
จากนั้นมีปากเสียงกันชกต่อยกันก่อน
จากนั้นนายบุญเสริมค่ะซึ่งรูปร่างเล็กกว่าสู้ไม่ได้

มีดเป็นมีดพกความยาวประมาณ๑๒
นิ้วกระหน่ำแทงนายนิพัทธวุฒิจนล้มฟุบเสียชีวิตข้างรถจักรยานยนต์
หลังจากนั้นนายบุญเสริมไม่ได้หนีไปไหนนะคะยืนรอมอบตัวในจุดเกิดเหตุเลย
ขณะที่นายชมาศในอายุ ยี่สิบสอง ปีน้องชายของผู้ตายและเป็นเพื่อนสนิทกับผู้ก่อเหตุ
ก็คือมือมีดเนี่ยให้การคือก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นทั้งคู่มีเรื่องบาดหมางกันนะ
แต่ทีนี้เขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุการฆ่าครั้งนี้เกิดจากอะไร
ส่วนผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพว่าก็ตัวเองนี่แหละลงมือจริงอืม
บอกแค่ว่ามาจากปัญหาส่วนตัววันนั้นพูดผิดหูกัน
ตำรวจก็เลยนำตัวดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดและดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ